นี้ครับทีมวอเล็กบอลหญิงไทยก็หวังจะคว้าอันดับสามปลอบใจในการแข่งขัน เอ วี ซี ครับ
ติดตามพร้อมกับข่าวอื่นครับ การฝึกซ้อมในวันนี้นะครับ
ใช้เวลา สอง ชั่วโมงทางโค้ชด่วนในศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้สอนก็บอกว่า
ฟื้นฟูสภาพร่างกายเป็นหลักนะครับเบื้องต้นเพราะว่าลูกทีมเนี่ยเพิ่งจะผ่านเกมหนักในรอบรองที่เจอจีนมาเล่นกันถึงห้าเซต
ก่อนจะแพ้ไปสองต่อสาม รวมทั้งเน้นเรื่องของการเสิร์ฟแล้วก็รับบอลแรกที่ทำได้ไม่ดีในเกมรอบตัดเชือก
ส่วนไต้หวันคู่แข่งนะครับในรอบชิงอันดับสาม
ก็มีการศึกษาข้อมูลแล้วก็บอกว่าไต้หวันเป็นทีมที่มีเกมรับเหนียวแน่น
แต่ก็มีช่องเข้าทำโดยเฉพาะการบล็อกรวมทั้งการขึ้นตบหัวเสาครับ
วันพรุ่งนี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
แล้วก็รอบชิงชนะเลิศครับวันเดียวกันนะครับญี่ปุ่นเจอกับจีน
ถ่ายท่อสดทาง ยูทูป ของไทยรัฐเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ
ไปดูกิจกรรมเรื่องของมวยกันบ้างครับโดยการกีฬาแห่งประเทศไทย
ร่วมกับสมาคมกีฬามวยไทยในขนมต้มแล้วก็จังหวัดบุรีรำ
จัดมหากรรมยิ่งใหญ่ครับมวยไทยเอ็กซ์โปครับ
ระดมสุดยอดมวยไทยแห่งยุคแล้วก็สุดยอดนักมวยไทยในตำนาน
ทั้งสามารถพยักอรุณนะครับสมรักคำสิง
วนกำปั้นกันในศึกยอดมวยไทยในขนมต้มโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทย
ส่วนการประกบคู่มวยนะครับคู่เอกเป็น ศึกชิงแชมป์เข็มขัดสมาคมกีฬามวยไทยและขนมต้ม
ในรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปอนด์ระหว่างศอกผีดิบครับเมืองไทยคลองสวนภูรีสอร์ทพบกับราชาเข็มขัดนะครับ
นั่นก็คือซุปเปอร์เล็กมรัตนบัณฑิตครับ
แล้วก็คืนนี้คอมิกซ์มาเชียลอาร์ตแล้วก็คอมวยห้ามพลาดนะครับ
นั่นก็คือโยชิสกะไนโตะนะครับฉายาโดบิตะ
จะเปิดศึกนะครับรับคำท้าจากโชชัวปาซิโอนะครับ
ให้แก้มืออีกครั้งหนึ่งในการเจอกันเป็นครั้งที่สอง

บนศึกสังเวียนเดือดทั้งรถถังแล้วก็ยอดพนมรุ้งจิตเมืองนนท
ถ่ายท่อสดตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับ